ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะนี่ก็ซุปตาไม่แพ้ใครเลย
คุณป้องนวัดนะคะพระเอกหน้าหล่อของเรานั่นเองคุณ
ไม่ได้ดังแค่ไทยนะดังไกลไปถึงจีนด้วยค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะมาบอกข่าวกันว่าคุณป้องนวัดเนี่ย
กำลังจะมีละครเรื่องใหม่ที่จีนด้วยนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยขอรายละเอียดขออุบเอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
แล้วก็ครั้งนี้นะพี่ป้องค่ะก็แอบโดนแซวว่า
งานนี้นักแสดงหนุ่มจะว่ายังไงนะคะไปฟังกันเลยค่ะ

แล้วเราจะเล่นได้ไหมแล้วบทเป็นยังไง
นางเอกเป็นใครแล้วนางเอกเขาจะโอเคกับเราไหมเราจะโอเคกับเขาไหม
หาแฟนจีนเลย

ครับ
เหมือนคนไทยแหละครับก็เขาก็สวยแบบของเขาขาวไงขาว
คุยกับนางเอกจีนอะไรอย่างนี้ ครับแต่นั้นสี่ปี
ก็เออ นานแล้วไม่เป็นไรก็เป็นเพื่อนกันแล้วครับตอนนี้
เออมันอยู่ที่ว่าจังหวะมากกว่าไม่ได้เกี่ยวว่าต้องเป็นจีนเป็นไทยเป็นอะไรไม่เกี่ยวเลย
อยู่ที่จังหวะเวลาอยู่ที่ ใช่ไหม

เรื่องละครยังไม่ชัวร์แต่ว่าขออุบรายละเอียดเอาไว้ก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจสาวจีนตอนนี้ค่อยสบายใจขึ้นหน่อยนะคะ
ป้องยังไม่ได้ดูสาวจีนคนไหนเอาไว้นะ
สาวไทยตอนนี้ก็ยังไม่มีโสดอยู่นะคะ
แต่ว่ากุ๊กกิ๊กกับน้องแก้วหรือเปล่า